คนกีฬาก็ร่วมใช้สิทธิ์ในการออกเสียงประชามติ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย

สองเทศบาลปลายบางตำบลบางคูเวียงอำเภอบางกรวย
จังหวัดนนทบุรีซึ่งอยู่ภายในวัดส้มเกลี้ยงนะครับ
จากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงทั้งหมด เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
นี่ได้รับความสนใจไม่แพ้ดาราเลยนะ
เซลฟี่หรือว่าถ่ายรูปนอกหน่วยได้นะ

แล้วก็รู้สึกว่าตื่นตัวมากขึ้นนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีอยากให้ทุกคนรักประชาธิปไตย

ถือเป็นสิทธิของคนไทยทุกคนด้วยนะครับ

เพราะว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลจนเป็นโค้ช

นี่ไปแอบดูเกาะสนามดูเลยนะโค้ชซิโก้จริง

อายุเท่านี้แล้วก็ยังเท่อยู่เลยนะ

ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะที่สำคัญต่อวงการฟุตบอลไทย
ก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

เป็นลำดับที่หนึ่งร้อยสิบสามนะคะแล้วก็เปิดเผยด้วยว่า
ประชาชนคนไทยควรมีส่วนร่วมในการออกเสียงครั้งนี้

และเป็นประวัติศาสตร์สำคัญทางการเมืองค่ะ
ครับอีกคนสำคัญมากเช่นเดียวกันนะฮะ

ผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
เพิ่งพาทัพชาบาแก้วคว้าแชมป์อาเซียนสมัยที่สาม
เมื่อวานนี้ก็ไม่พลาดไปใช้สิทธิ์ลงประชามติเช่นเดียวกันนะครับ
โดยนางฟ้าแห่งวงการฟุตบอลไทยท่านนี้

เขตทวีวัฒนาแล้วก็อย่างที่นี่แหละ
ภาพแบบนี้มีโลกโซเชียลเยอะเลย
ภาพโชว์นิ้วโป้งที่มี หมึกติดอยู่ด้วยนะครับ
ส่วนอดีตฮีโร่มวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย
อย่างสมรักคำสิงไม่ได้โม้นะฮะ

ก็ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติเช่นกันนะครับ
โดยได้พิมพ์สเตตัสในเฟซบุ๊คว่า
ใช้สิทธิ์เต็มที่ประชาธิปไตยเต็มตัว
เชียร์กีฬาต่อครับโอลิมปิกไม่ได้โม้นะ
ก็ยังเป็นคำสโลแกนของคุณสมรักอยู่นะฮะ
ผ่านมากี่ปีก็ยังใช้ได้นะคำนี้นะคะ
อีกคนนึงดันัยอุดมโชคนะฮะ
นักเทนนิสทีมชาติไทยเป็นอดีตนักเทนนิสทีมชาติไทย
ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเหมือนกันนะฮะ
ใช้สิทธิ์การลงประชามติเช่นเดียวกัน
โดยใช้สิทธิ์ที่จังหวัดขอนแก่นนิ้วดำมากนะครับ